สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับ สวัสดีครับ
วันนี้เริ่มต้นที่ราวของบัตรมวยกันก่อน
ข่าวดีมาฝากแฟนหมัดมวยกันอีกแล้ว ใช่ครับ
มวยที่ไทยรัฐทีวีนั้นจะถ่ายทอดสดนะครับนักชกวัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้น
นะครับวันนี้เนี่ยเขามาแถลงข่าวมีโอกาสที่จะขึ้นชกนะครับ
มีความพร้อมแค่ไหนรวมถึงผู้ประกอบรายการด้วยครับ
แถลงข่าวเป็นทางการนะครับจะชกกันที่ตำบลป่าบอน
จังหวัดพัทธลุงครับโดยครั้งนี้นั้นก็จะเป็น
การจัดศึกภายใต้ชื่อศึกกำปั้นสถานโลกป่าบอลเพื่อการกุศล
นักชกวัยเพียงแค่สิบหกปีที่ผ่านการเทิร์นโปร
ส่วนคู่ประกอบรายการที่น่าสนใจนะครับก็นำมาโดยเจ้าเติ้ลนี่แหละครับ
ซึ่งการชกนะครับจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
ที่ศูนย์ประชุมรัชกิจประการเทศบาลตำบลป่าบอนจังหวัดพัทธลุงนะครับ